วันนี้ช่วงเช้าสักเจ็ดโมงครึ่งอะค่ะตำรวจสภ.ท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา
ได้รับแจ้งนะคะว่ามีพระถูกช้างป่ากระทืบจนมรณภาพอยู่กลางป่าปามนะคะ
คือชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีพระทุดงไปปักกรดอยู่ในป่าปาม
สองรูปนะคะชาวบ้านก็ไปเตือนบอกว่าระวังนะท่าน
เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ช้างป่าเขาอ่างรืนัย
จะออกมาหากินช่วงเวลากลางคืนพระรูปหนึ่งท่านก็ย้ายไปปรากฏที่อื่น
แต่มีรูปหนึ่งที่ท่านไม่ย้ายนะคะสุดท้ายเนี่ยตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงช้างเนี่ยร้องกันดังมากอืม
ชาวบ้านไม่กล้าออกมาดูออกมาดูอีกทีตอนเช้า
พอออกมาตอนเช้าก็เนี่ยค่ะพบพระนอนมรณภาพอยู่นะคะ
ก็คือถูกช้างเหมือนกับลากไปแล้วกระทืบจนร่างร่างแหลกอะค่ะอืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สวนปามของชาวบ้านในพื้นที่หมู่สาม
บ้านทุ่งยายชีตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ได้รับแจ้งว่ามีพระถูกช้างป่ากระทืบจนมรณภาพในฉันแป้นเพชรในอำเภอท่าตะเกียบ
พร้อมด้วยนายอเนกวงศาหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
ออกปากออกจมูกกระดูกหักหลายแห่งหน้าอกมีรอยช้ำห่างไปประมาณยี่สิบเมตร
บริเวณที่ปักกรดก็พบสิ่งของเครื่องใช้ของพระถูกลื้อกระจัดกระจายเสียหายหมด
มะด่างตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าตะเกียบ
ก่อนเกิดเหตุพระน้อยร่วมกับพระอีกรูปหนึ่ง
เดินทุดงมาปักกรดนะคะมากับคารวาสด้วยอีกสี่คน
ปรากฏปฏิบัติธรรมที่สวนปามเนื้อที่ตรงนี้ประมาณสิบห้าไร่
นายบรรจงสาธุชาติชาวบ้านตรงนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า
พระประพบเข้ามาปรากฏสองวันแล้วนะ
ตัวเขากับชาวบ้านคนอื่นที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็เข้าไปเตือนท่านแล้ว
เพราะว่าโขลงช้างป่าเขาอ่างรืนัยประมาณสิบห้าตัว
เดินลงมาตรงนี้มากินพืชไร่ของชาวบ้านประจำ

แต่พระประพบท่านก็ไม่เชื่อนะคะ
จนกระทั่งเวลาประมาณตีสี่ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงช้างป่าเนี่ยร้องขู่เสียงดังมาก
แล้วก็ได้ยินเสียงคนร้องด้วย
แต่ตอนนั้นชาวบ้านบอกว่าไม่กล้าออกไปดูจริง
เพราะว่าเสียงช้างคือน่าจะมากันเยอะไม่กล้าออกมาดู
ไปดูอีกทีตอนเช้าก็พบร่างพระประพบนอนมรณภาพอยู่นะคะ
ในอำเภอท่าตะเกียบในอำเภอฉันแป้นเพชรก็บอกว่า
จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็มีร่องรอยช้างป่าหลายตัว
มากระชากร่างพระรูปนี้ออกมาจากกรด
แล้วก็ลากออกไปไกลจากกรดนะคะประมาณสักยี่สิบเมตร
แล้วคาดว่าช้างน่าจะรุมกระทืบจนมรณภาพ
บริเวณนี้ชาวบ้านในพื้นที่จะรู้ดีค่ะ

และทางผู้นำชุมชนก็ไปแจ้งเตือนแล้ว
แต่พระท่านก็ยังปรากฏอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ ก่อนจะเข้าพื้นที่เนี่ยชาวบ้านแถวนี้เขาก็แจ้งเตือน กำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็แจ้งเตือนว่าแถวเนี้ยเป็น
เดินของช้าง กลางคืนเนี่ยจะมา ออกในพื้นที่อย่างเงี้ยไม่ได้ แต่ว่าท่านไม่เชื่อ ทีนี้ไม่เชื่อก็เกิดปัญหาขึ้นเนี่ยฮะ ชาวบ้านเองแล้วก็เตือนตลอดแล้วเขาก็จะรู้ในพื้นที่ชาวบ้านเขาจะไม่ออกมา ด้านชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกนะคะว่าในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบ
จะมีโขลงช้างป่าหลายโขลงเลยค่ะ
รวมแล้วเป็นร้อยตัวค่ะ
เดินมาหากินอาหารเป็นประจำ
ช้างดุร้ายมากขึ้นเรื่อย
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ชาวบ้าน
ก็จะมาช่วยกันขับไล่ช้างป่าเหล่านี้
เขาก็จะใช้วิธีใช้ประทัดจุดไล่

พฤติกรรมก็เลยก้าวร้าวมากขึ้นทุกทีนะคะ
ก็เคยมีชาวบ้านถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วย
สถานการณ์ช้างในพื้นที่ตำบลท่าตะเกียบตอนนี้เรียกได้ว่าวิกฤตแล้วก็ได้นะคะ
เพราะว่าช้างป่าจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยเป็นร้อยร้อยตัวค่ะ
พากันออกมาหากินนอกพื้นที่พอออกมาแล้วไม่กลับเข้าป่าไปเลย
กลายเป็นช้างประจำถิ่นแล้วก็มาทำลายพืชผลการเกษตรของชาวบ้าน
ทำร้ายชาวบ้านทำร้ายเจ้าหน้าที่ไปหลายรายแล้ว
เรื่องนี้มีการประชุมหาข้อสรุปแล้วก็ทำหนังสือไปที่นายอำเภอและหาแนวทางแก้ไข
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยด้วยได้ไหม
มาช่วยเพิ่มเติมหน่อยตอนนี้ชาวบ้านก็กลัวกลัวช้างป่ากันมากนะคะ
ส่วนศพพระประพบทางตำรวจให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ส่งไปให้แพทย์โรงพยาบาลท่าตะเกียบชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ติดต่อยาดรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลค่ะ
คือเขาอ่างรืนัยเนี่ยแม้ว่าจะมีพื้นที่กว้างใหญ่ภายศาลนะฮะ
กินรอยต่อห้าจังหวัดทางภาคตะวันออกเนี่ย
แต่จำนวนประชากรช้างป่าตอนนี้เพิ่มขึ้นเยอะมาก

แล้วก็เป็นปัญหาระหว่างคนกับช้างอยู่เสมอนะคะ

เจอสวนเจอไร่เจออะไรพวกนี้เขาก็

หรือช้างบุกมาทำร้ายข้าวของของคนเสียหาย